คุณผู้ชมครับไปเรื่องของฝุ่นควัน
คุณแม่ที่จังหวัดเชียงใหม่บอกแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
ดูลูกฉันลูกฉันสี่ขวบเป็นอะไรบ้างคุณผู้ชมฮะ
ภูมิแพ้ ขณะที่หมอหม่อง เจ็บ

หมอหม่องเขียนแถลงการด้วยลายมือครับ

ทางการไม่ประกาศประกาศเองก็ได้
นี่คือนายแพทย์รังสริตกาญจนวนิษฐ์นะครับ

อาจารย์หมอครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวระบุสั้นทางการ

มีการแนบประกาศพื้นที่ภัยพิบัติหมอกควันฮะ
แต่เป็นลายมือนะเป็นลายมือของท่านเขียนใส่กระดาษระบุว่า
เนื่องด้วยสถานการณ์คุณภาพอากาศอันเลวร้าย
ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนอย่างหนัก
ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว
อาศัยอำนาจประชาชนผู้มีสิทธิพื้นฐานในการหายใจ
ขอประกาศให้พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงเป็นพื้นที่ประสบภัย
เนื่องจากเราไม่อาจพึ่งพากลไกรัฐในการบรรเทาปัญหาดังกล่าวได้
ขอให้ท่านปกป้องตัวเองและคนที่ท่านรัก
อย่างดีที่สุดตามกำลัง ให้รอดพ้นจากพิษภัยนะครับมลพิษทางอากาศ
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่จะคลายโอ้โหเจ็บจริงนะครับ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวก็จะมีการลาไปหาเสียงกันนะ
ดูเรื่องนี้ด้วยยังเป็นรัฐบาลอยู่
ไปดูคุณแม่ที่ผมบอกนางประพัชญาตั้งพัชระภูวดล
ชาวบ้านในอำเภอสารพีร้องทุกข์กับทีมข่าวบอกว่า
โอ้โหบ้านฉันหนักเลยหนักที่ลูกอายุสี่ขวบ
ต้องเข้าโรงพยาบาลครับเพราะว่าแพ้ฝุ่นควันหนักมาก

จากผื่นแล้วนะถ้าในรูจมูกนะ
นะครับทางเดินหายใจนะมีน้ำมูกไอจามหายใจลำบาก
เลือดกำเดาไหลมีไข้ด้วย

ระบุว่าลูกชายป่วยเพราะแพ้ฝุ่นควันครับ
ทำให้ทุกวันนี้เธอลูกอย่าออกไปเล่นข้างนอกเด็ดขาด
อยู่แต่ในห้องแม่เปิดเครื่องฟอกอากาศสองเครื่องตลอดเวลา
แล้วก็ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ด้วย
คุณผู้ชมครับคุณแม่บอกว่านี่บ้านฉันพอจะมีกำลังซื้อ
แล้วไอ้บ้านที่เขาไม่มีกำลังจะซื้อเครื่องฟอกอากาศล่ะ
แล้วขอโทษตอนนี้ภาคเหนือหาซื้อไม่ได้ด้วยเครื่องฟอกอากาศ

เรียกร้องให้ภาครัฐแก้ปัญหาอย่างจริงจังครับ
แล้วก็วางแผนแก้ปัญหาในระยะยาวด้วย
บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนครับ